มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละฮะกลับมาสู่มูไนท์นะครับ

ถึงกรณีที่น้องเนี่ยถือว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์คนหนึ่งนะฮะของ

เพราะว่าเริ่มวาดภาพมาตั้งแต่อายุสองขวบ

วันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คนไทยสั่งออเดอร์เท่านั้นนะครับ
แต่ว่าคนต่างชาติเนี่ยก็เริ่มมีออเดอร์เข้ามาแล้วนะครับ
แล้วก็ภาพเนี่ยเริ่มมีมูลค่าสูงมากขึ้นด้วยนะครับ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกเอาไว้นะครับว่า
ในช่วงนี้เราอยากจะให้น้องเนี่ย

นั่นคือการวาดรูปกลับหัว

คนหนึ่งธรรมดาเขาวาดกันเป็นเป็นเดือน

จะไม่รบกวนสมาธิหนูโอเคป่ะ

ต้องถามแม่ว่าจุดเริ่มต้นของน้องเขาเนี่ย

ลูกของคุณมีความสามารถในการวาดรูป

แม่เนี่ยจะทำงานค้าขายผักอยู่ตลาดศรีเมืองกับพ่อ

เราก็ต้องผัดกันดูกันคนละครึ่งวันอย่างนี้
ช่วงเช้าพ่อก็อาจจะต้องดูลูกเอง

เขาก็มาขึ้นวาดประมาณนี้ค่ะ

นอกจากน้องเขาจะวาดภาพลายไทย
ได้งดงามวิจิตรเกินเด็กมากแล้วเนี่ย
น้องยังมีเรื่องมูเตรูตั้งแต่ยังไม่เกิด
คุณแม่เนี่ยมีลูกทั้งหมดกี่คน
แม่มีลูกทั้งหมดสี่คนตอนนี้

จริงแล้วแม่มีน้องตั้งแต่เด็ก
พอตอนอายุสิบห้าเนี่ยเราก็แค่รู้สึกว่า
เราไม่อยากได้แล้วเราเจ็บเรากลัว

ประจำเดือนมันขาดยังไงดีก็ไปตรวจ

พอไปโรงพยาบาลปุ๊บเขาก็จับไปตรวจอะไรอย่างนี้

เราก็แบบอ้าวเพิ่งไปตรวจมาหมอบอกไม่ท้อง
อันนี้คือคนแรกใช่ไหม คนที่
คนที่สองนี่นะที่มีที่มี

แต่ด้วยต่างที่แบบเขามากับแบบนี้เขาถึงจะได้เกิด
แต่ถามว่าเราก็ยังแบบมานั่งย้อนคิดว่า

เมื่อก่อนที่เราจะท้องเขาเนี่ยเราก็เหมือนมีความฝัน
ความฝันหนึ่งว่ามีอาแปะแก่ค่ะ

เดินข้างทางที่เรากำลังจะไปทำงานอย่างนี้
เขาก็เรียกเราเขาบอกอีหนูมึงมานี่อะไรอย่างนี้
เราก็เดินเดินไปหาเขาแล้วเขาก็แบบแบ้มือมาก
แล้วเขาก็กำพระปางสายญาตินะคะปางนอน
ให้เราเป็นศิลาแดงองค์ประมาณแค่นี้ค่ะ

ใช่เขาก็พูดกับเราว่าเก็บดีนะ

แล้วเขาก็เดินหายไปอยู่เขาก็หายไปเลย
โดยที่แบบว่าเราสะดุ้งตื่นมาแล้วเราไปตรวจแล้วอะไร

แล้วสิ่งที่เราแปลกไปกว่านั้นอีก
คือน้องเนี่ยแม่จะคลอดเองตามธรรมชาติ
น้องเกิดวันอังคารค่ะแล้วเกิดวันพระใหญ่

เด็กเขาเลี้ยงง่ายไหมฮะ

แล้วก็พอเหมือนคลอดได้สักหกเดือนนะคะอ่า

เขาก็กินนมชงแล้วเขาก็แหวะออก
แล้วก็แม่ก็รู้สึกว่าสงสัยต้องเสริมข้าว

ทำไมแค่นี้กินเราจะต้องอ้วกอยู่ตลอดเวลา

หมูบดในโจ๊กเด็กที่มันเละมาก

ใช่แม่ก็ตรงนู้นก็ผีตรงนี้ก็ผีทั้งทั้งที่ก็อยู่กับเขาสองคนบอกเอ้ยแกพูดอย่างนี้แม่กลัวอะไรอย่างเงี้ย ผู้พาเห็นอะไรผีผีผีต้องรบกวนหนูหน่อยละ จำตอนนั้น จำไม่ได้ ครับเด็กมากเลยครับ เขา จำไม่ได้เขาเล็ก มากอะค่ะ คือเรา ไม่ทัน จำไม่ได้แล้วอย่าง เงี้ยอย่างเงี้ยผีไหมเนี่ยผีเนี่ย
นางฟ้านางฟ้า ระหว่างที่คุยกันยังอยากให้กล้องลองจับ

นั่นคือเขากำลังวาดแบบกลับหัวอยู่นะฮะ

ทำให้น้องเนี่ยเกือบจะไม่รอด ค่ะตอนนั้นน้องอายุได้ขวบกับสองเดือน
คือตอนที่แม่จะพาน้องออกไปเที่ยวเนี่ยคือน้องไม่เป็นอะไรเลย
ไม่มีอาการเป็นไข้หรืออะไรใดทั้งสิ้นเลยคือบ้านแม่เนี่ยจะติดกับวัดอยู่แล้ว
เสร็จแล้วก็เหมือนวันนั้นมันเป็นวันพระใหญ่แล้วแม่ก็ไม่รู้จริงว่า
เด็กเล็กเล็กห้ามออกนะพอไปถึงหน้าวัดปุ๊บอะมันจะมีเหมือนรถสิบล้อวิ่งอะ
ก็ด้วยความที่แบบเหมือนเขาบีบอะไรสักอย่างเขาก็บีบแป้มแบบดังมาก
แล้วเด็กก็เหมือนภาวะสุดตัวภูผาเนี่ยคือเหมือนเขาตกกระใจเหมือนฝันเขาไปอะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ยังไม่รู้อีกกลับมาลูกก็มานอน
เราก็แค่รู้สึกว่าลูกสั่นสั่นทำไมตัวก็ไม่ร้อนแล้วเขาสั่นทำไม
เสร็จแล้วปุ๊บประมาณเที่ยงคืนกว่าน้องชักชักตาเหลือกเลยแบบกัดลิ้นเลย
แบบว่าทั้งที่เขาไม่มีอาการที่ว่าเขาจะเป็นไข้มาก่อน
พอชักปุ๊บเราก็รู้สึกว่าอ้อสงสัยแบบไข้มันหลบในหรือเปล่าแล้วแม่ไม่รู้อะไรอย่างนี้
เราก็เลยเอาลูกไปโรงพยาบาลเขาก็ฉีดยาเข้าเส้น
พอเขาฉีดน้ำเกลือเขาเส้นเหมือนยากันชักอะไรอย่างนี้ค่ะแก้ปวดแก้อะไรอย่างนี้
ประมาณตีสองน้องชักอีกครั้งหนึ่งอันนี้ทีนี้เขียวเลยค่ะ
พอหมอมาดูอีกทีเหมือนเขาเขียวหมดแล้วเขาชักจนเขาเขียวแล้วอะ
แล้วหมอก็เลยบอกว่าแม่กับพ่อทำใจนะน้องไม่รอด

หมอบอกว่าไข้ขึ้นสูงแล้วเหมือนว่ามันเหมือนหลบใน

ที่แม่กำลังจิตตกนั่นเองนะฮะ

ก็เข้าไปอยู่ในพวังพวังหนึ่งรู้สึกว่า
เห็นผู้หญิงคนนึงยืนก้มหน้าอยู่ตรงหน้าวัดที่เราผ่าน
ก้มหน้าแล้วแบบน่ากลัวเขาก็ก้มแบบเนี้ย
แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าขอได้ไหม

เขาเหมือนต้องการเมื่อจิตเราตกปุ๊บอะแม่
เข้าใจว่าเขาน่าจะพยายามจะสื่อกับเราตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
คือแม่อยู่ที่โรงพยาบาลแต่แม่กำลังจิตตกอยู่
แล้วในมโนภาพแม่แวบนึงเนี่ย

แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยยืนก้มหน้าอยู่
ผมยาวปิดหน้าแล้วก็พูดกับแม่ว่าขอได้ไหม
ค่ะสามครั้งเราก็เลยถามไปว่าขออะไร
เขาเลยบอกขอลูกเราก็เลยพูดไปเลยว่าไม่ให้

ใช่เราก็เลยแบบว่าแล้วเราก็ปุ๊บ เอ้าคุยกับใคร

นับถืออยู่คนหนึ่งว่าเขาเคยเดินมาเตือนว่า
ภูผากี่ขวบแล้วขวบสองเดือนพี่ระวังนะระวังนะสามครั้ง
แต่เขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็ปั่นจักรยานหนีไป
เสร็จแล้วพอเราโทรปุ๊บพี่เขาก็เลยบอกว่าเอาฟังนะ

ลักษณะแบบนี้แบบนี้เขาต้องการภูผา
ซึ่งตรงกับที่แม่ แม่ก็เลยนั่งร้องไห้แฟนก็เลยถามว่า
แม่เป็นอะไรบอกว่าพี่อ้วนรู้อะว่า
ว่าฉันเห็นอะไร ขนลุกเลยนะ ใช่
พี่เขาถามว่าเขาพูดอะไรเราบอกว่าเขาขอลูก
เขาก็เลยเอ้าให้เขาหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้ให้
บอกดีแล้วถ้าเราให้นะวาจาเราให้เขาก็คือเอาไปเลย
ไปเลย ใช่เพราะเราเป็นแม่ใช่เราก็เลยเหมือนแบบทำไมเป็นอย่างนี้
เราก็เลยบอกพี่ทำไมต้องมายุ่งกับลูกเราในเมื่อเด็กคนอื่นต้องเยอะตั้งแยะอะไรอย่างเงี้ย
พี่เขาเลยบอกว่าจำไว้นะลูกคนอื่นเขาเกิดเป็นดินเป็นหินเป็นทราย
แต่ลูกแกเป็นทองไปตรงไหนใครเขาก็อยากได้
เขาก็เลยพูดประมาณนี้แล้วเราก็เลยบอกจะทำยังไงดี
เขาก็บอกว่าก็เดี๋ยวออกมาจากโรงพยาบาลแล้วค่อยว่ากัน
แต่ตอนนี้หมอบอกว่าน้องไม่รอดนะพี่บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปคุยให้
แล้วสักไม่ถึงสิบนาทีแกโทรกลับมาช่วงนั้นประมาณตีห้ากว่าแล้ว
บอกว่า ประมาณหกโมงสักหกโมงหน่อยอย่างนี้น้องจะหาย
พี่คุยให้แล้วแต่มันเป็นไปไม่ได้ค่ะไข้สี่สิบสามมันไม่ลง
เพราะหมอบอกเลยว่า หมอบอกให้ คือไข้มันไม่ลงเลยเพราะว่าฉีดทุกตัวแล้วที่แรงที่สุดคือไข้น้องไม่ลงเลย
คือเราไม่เชื่ออยู่แล้วว่าพี่อ้วนโทรบอกว่ารอดนะหกโมง ผมเขา ใช่ เราก็เลยแบบว่าเออมอง

โมงห้านาทีค่ะน้องลุกขึ้นมานั่งไม่มีไข้เลย ค่ะไม่มีไข้เลยแล้วหมอแบบว่าเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงคือให้กลับบ้านวันนั้นเลย อุ้ยตาย
นะคะ เขาก็งงแต่ หมอที่โรงพยาบาลไม่งงเหรอฮะ
เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง ยังไม่จบเขาบอกดวงวิญญาณดวงนั้น ก็ยังตามมาขอลูกคุณอีก คือเราได้ยินคนเดียวเรารู้อยู่คนเดียวว่า
เขามาเขามาพูดเขามาร้องไห้อะไรให้เราได้ยินอะเรา
ร้องไห้ยังไง ร้องแบบโหยหวนมากค่ะ

เราถามว่าจะแบบทำไมต้องมายุ่งอะไรอย่างนี้

เราอะบ้าบ้าไปแล้วที่แบบคุยกับใคร
ยืนคุยกับใครแล้วอยู่ตะโกนว่าใคร

มาตลอดเฝ้าเฝ้าตลอดเวลา
เสร็จแล้วแม่ก็จะเดินออกไปหน้าบ้านแล้วแบบว่า
หยุดร้องได้ไหมแบบอย่ามาวุ่นวายอะไรอย่างนี้

คือวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรทะเลาะกับผี

เหมือนประมาณเหมือนว่าไปไปเส้นไหว้

ครั้งที่สองไปไหว้ก็ยังมาอยู่อีก

ในช่วงระยะเวลาที่แม่เนี่ย
เจอดวงวิญญาณตนนั้นที่แบบมา ตามมานู่นนี่ ค่ะ

ไข้ได้ป่วยตลอดคือไม่กล้าออกนอกบ้าน

ที่ติดติดกันเลยประมาณ สามสี่ เดือนที่จะต้องเป็น

ค่ะพี่เขาแนะนำให้เสียกระบานครั้งสุดท้าย

ก็คือถ้าคุดประทับแล้วคือเขายุ่งไม่ได้แล้ว

เขาไปอยู่ตลอดเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ธรรมดา
เพราะว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็น
เขาจะแบบจะเห็นแสงสว่างในแต่ละคนไม่เท่ากัน

ใครเป็นคนดุคุณเพื่อนคุณอะนะ ค่ะค่ะ
พี่คนนี้ค่ะที่เขาช่วยมาตลอดเวลาอย่างนี้

แล้วก็เหมือนเอาตุ๊กตาปั้นตัวหนึ่ง
เราเขียนชื่อเดิมลงไป

แล้วเราก็ต้องเป็นคนไปพูดด้วยตอนโพเพว่า

แล้วเราก็ทำบุญให้เขาแค่นั้นค่ะ

ระหว่างที่คุณแม่เล่าเรื่องของน้อง

ดูสิฮะ
นี่แค่สิบนาทีจริงๆ

อาจารย์ที่เหมือนนับถือกันอีกคน
เขาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยน
เขาอยากให้เลี้ยงเป็นลูกมนุษย์ธรรมดา

แสดง ว่าตอน เด็กๆคุณไม่ได้เลี้ยงเป็นลูกมนุษย์ธรรมดา เขาจะ ได้เลี้ยงไง

คือบางทีเราตีถ้าไม่มีเหตุผลอะ

เหมือนว่าสมมุติเราแบบตีเขาเดี๋ยวแบบเหมือนทุบ
หรืออะไรสักอย่างที่แบบเหมือนตำไหล่ตำอะไรอย่างนี้
แม่ก็จะเหมือนมีเรื่องแบบทะเลาะกันในบ้านเลย
ที่แบบมันไม่มันไม่น่าจะเป็น
ทันทีประมาณห้าถึงสิบนาทีต่อมาก็เดี๋ยว

ไม่เป็นเราเคยใช้เท้าเหมือนว่าเขานั่งอยู่ปลายเท้าเรา
อะไรอย่างเงี้ยหยิบอันนี้ให้แม่หน่อยอะไรเงี้ยมันมันช็อตค่ะไฟมันช็อตปุ๊บขึ้นมาเราก็เลยแบบนั่ง ทำไมเรา เราเป็นแม่เขาแล้วแบบใช้ไม่ได้เหรอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะฮะแต่อีกสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกคือว่า
ภูผาเนี่ยตอนเด็กเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไปวัดไม่ค่อยได้

โปรดติดตามตอนต่อไป